วันนี้เราเริ่มต้นกันด้วยความเคลื่อนไหวทางการเมืองนะครับ
หลังจากที่ความชัดเจนเรื่องรถแมพการเลือกตั้งสอสอ
เริ่มชัดเจนขึ้นการเมืองก็คึกคักมากขึ้นนะครับ
วันนี้ที่พักเพื่อไทยดูจะคึกคักเป็นพิเศษครับ
เพราะว่ามีการรวมตัวกันของบรรดาแกนนำแล้วก็สมาชิกพัก
โดยเฉพาะสมาชิกพักคนเก่าแก่ที่วันนี้มาแสดงตัวยืนยันในการร่วมงานกับพักต่อไป
ในการสู้ศึกเลือกตั้งครั้งต่อไป
ถึงขั้นที่มีผู้อาวุโสในพักบางคนเกทับว่าการเลือกตั้งสอสอครั้งหน้าที่จะถึงนี้
พักเพื่อไทยจะกวาดคะแนนเสียงถึงสองร้อยที่นั่งนะครับ
เรื่องนี้ทำให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายรัฐมนตรีหัวหน้าคณะคอสช ได้ออกมาเตือนคนที่เสนอนะครับ
บอกว่าตอนนี้ก็อาวุโสมากแล้ว ควรจะกลับไปพักผ่อนได้แล้ว

เรื่องนี้ค่ะ

ยังไงยังไงก็เป็นที่หนึ่งครับ
รับรองได้ว่าเป็นที่หนึ่งแน่นอน
แล้วก็เป็นที่หนึ่งห่างด้วย
นะครับห่างกันด้วย เพราะฉะนั้นพวกเราสบายใจได้ ทางเหนือ ก็มั่นคง
มาอีสาน ก็ไม่ต้องห่วง นะครับไม่ต้องห่วง
มาภาคกลาง เราก็ไม่แพ้ใคร นะครับ
เราก็ไม่แพ้ใคร ไปทางใต้ เราก็กำลังแก้ปัญหา
เป็นคำทำนายของปาหนอสนอเทียนทองหนึ่งในแก่นำพักเพื่อไทย
ที่ใช้ความเก่าในสนามการเมืองกว่า สี่สิบ ปี การันตีผลการเลือกตั้งในปีหน้า
เพราะเชื่อมั่นในนโยบายที่ประสบความสำเร็จอย่างสูง
ที่ตกทอดมาตั้งแต่สมัยพรรคไทยรักไทยซึ่งมีนายทักษิณชินวัตรเป็นผู้นำพรรค
แม้ว่าหลายกลุ่มหลายกวนในพื้นที่ของพรรคเพื่อไทยไม่สามารถต้านทางแรงดูด
ไปสร้างฝันกับพักการเมืองอื่นก็ตาม
แต่กันนั้นความคึกคักในการประชุมอดีตรัฐมนตรีและสอสอครั้งแรก
หลังจากที่หยุดไปตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ไม่ได้ลดน้อยลง
จากบรรดากองเชียร์และการตบเท้ารายงานตัวของบรรดาบิ๊กเนมการเมือง
ภายใต้สังกัดพรรคเพื่อไทย ทั้งนายจตุรนต์ฉายแสง นายโภคินพลกุล
และแก่นำนปชทั้งนายวีรการมุสิกพงศ์และนายณัฐวุฒิใสเกลือ
ส่วนไฮไลท์คงหนีไม่พ้นการประทับลายนิ้วมือสมัครสมาชิกพรรคเพื่อไทยของคุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์
ที่แม้ว่าจะออกมาเคลื่อนไหวกับพรรคเพื่อไทยมานานจนถึงขั้นมีชื่อว่าจะเป็นผู้ถือธงนำพรรคคนต่อไป
แต่ยังคงไร้สถานะการเป็นสมาชิกของพักจนกระทั่งวันนี้
นอกจากนี้ยังมีอดีตคู่แข่งจากพรรคประชาธิปัตย์ที่วันนี้ปรับเปลี่ยนท่าทีจากร้ายเป็นรัก
ทิ้งพรรคเก่าแก่มาซบพรรคเพื่อไทยอย่างนายนครมาชิม อดีตสสพิษณุโลก
รวมไปถึงพลโทภารดรพัฒนาถาบุตร อดีตเลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติด้วย
แต่กลับไร้เงาคนกันเองอย่างคนในตระกูลชินวัตรไม่ว่าจะเป็นนายสมชายนางเยาวภาวงศ์สวัสดิ์และนายพายัพชินวัตร
ขณะที่อนาคตทางการเมืองของพรรคนี้พ่อบ้านพรรคเพื่อไทยยืนยันว่าพร้อมจับมือกับทุกพรรคที่อยู่ฝากฝ่ายประชาธิปไตย
ถ้าอยู่ฝากฝ่ายประชาธิปไตยไม่เอาคุณประยุทธ์ไม่เอานายกรัฐมนตรีที่มาจากการสืบทอดอำนาจ
ก็สามารถจะคุยกันได้ว่าจุดอยู่ที่ตรงไหนนโยบายเหมือนกันไหม
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน